มีเหตุฆาตกรรมโหดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ประมาณสักสี่ทุ่มที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

ถูกปืนยิงเจาะขมับจนเสียชีวิตค่ะ
แล้วที่น่าแปลกใจก็คือระแวกบ้านไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลยนะ
แต่มารู้เอาตอนเช้าเพราะว่าพ่อเนี่ยเดินทางมาเยี่ยมลูกชายที่บ้าน
แล้วก็เห็นว่าลูกชายนอนตายกลายเป็นศพอยู่ค่ะ
ผู้ตายชื่อว่านายศักดาพลสุวรรณวัชรกูลนะคะอายุสี่สิบปี
สภาพศพเนี่ยก็คือสวมกางเกงยีนขายาวตัวเดียวนอนหงายอยู่บนพื้นปูน
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอเข้ากลางศีรษะหนึ่งนัด
ใกล้ศพมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ในบ้านที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้ค่ะ
แต่ประตูบ้านแล้วก็หน้าต่างถูกเปิดทิ้งเอาไว้
สอบถามเพื่อนบ้านระแวกใกล้เคียงเขาก็เล่าบอกว่า
บ้านหลังนี้เนี่ยนายศักดาพลเขาอยู่คนเดียว
เขาเปิดกิจการคาแคร์ล้างรถด้วย
ช่วงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มเมื่อวานนี้

ได้ยินเสียงหมาเห่าดังตลอดเลยตอนประมาณสักสี่ทุ่ม
แล้วก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่ออกจากบ้านหลังเกิดเหตุนี้ไป
แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลยค่ะ
กระทั่งเมื่อเช้าเนี่ยพ่อเดินทางมาเยี่ยมลูกชายที่บ้าน
ปรากฏว่าเห็นลูกนอนตายกลายเป็นศพอยู่ค่ะ
ก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ทราบ

นางนิตยาจันมณีแม่ของผู้ตายนะคะ
โอ้โหเห็นศพลูกเนี่ยซุดเลยค่ะ

บอกว่ามีลูกคนเดียวเป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน
ที่ผ่านมาลูกชายก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครมาก่อนเลย

หรือว่ามาบอกให้ฟังด้วยว่ามีคู่อริที่ไหนอย่างไร
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
พลตำรวจเอกมณ์เทียนเบ้าทองผู้กำกับการสพเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่า
จากการสอบสวนพยานหลายปากแล้วก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเนี่ย
คิดว่านายศักดาพลน่าจะถูกคนร้ายยิงเวลาประมาณก่อนเที่ยงคืน
สาเหตุตำรวจให้น้ำหนักไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวกับคู่อริบางคนที่อาจจะรู้จักกันมาก่อน

ว่าคนร้ายคงจะมาพูดคุยตกลงอะไรบางอย่าง

ก็เลยใช้ปืนเก้ามมเจาะยิงกลางศีรษะจนผู้ตายเสียชีวิตนะคะ
เมืองต้นสั่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวในซอยแล้วนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในตลาดท่าแพ้ทั้งสองฝั่งด้วย
จะได้ดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
มีการตรวจสอบรอยเขม่าวดินปืนจากเพื่อนคนสนิททุกคนที่รู้จักผู้ตายด้วย
ก็คาดว่าน่าจะจับกลุ่มตัวได้ในเร็วนี้ค่ะ